ท่านผู้ชมครับที่นนทบุรีนี่ญาติเขาก็ขอให้หมอปลาเนี่ยเข้ามาช่วยเหมือนกัน

มีหนุ่มคนนึงศักยันต์เต็มตัวเลย
แล้วเหมือนกับว่าเขาเหมือนกับมีอาการแบบของขึ้น
มีอะไรมาเข้าร่างเข้าสิงเข้าทรงอะไรแบบเยอะแยะไปหมด

ดูเดี๋ยวไปดูดูคลิปตรงที่ญาติญาติเขาถ่ายไว้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นเศรษฐีที่มาจะได้เป็นบ่าวสาวที่

จะได้มีที่อยู่ที่อาศัย เพราะสร้างที่ดินถวายไว้ในพระศาสนา นั่งนั่งนั่งนั่ง
นี่ เขา กำลังบอก

ตอนนี้เห็นเดินหลังคล่อมแบบนี้เนี่ย
พ่อปู่ฤษีตาไฟเข้าสิ่งร่างเขาอยู่

เหมือนแบบเดินถือไม้เท้าหลังค่อมเลยใช่ไหม

คือชายหนุ่มคนนี้เขาอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะ

อยู่ที่หอพักห้องพักตรงนี้นะครับ
พ่อกับแม่เนี่ยต้องมาคอยดูแลไม่ห่างเลยฮะ

นี่พอไปถึงคุณนฤทธบุญนิ่มไปถึงเนี่ย

อันนี้เป็นพ่อปู่ยังเป็นพ่อปู่อยู่ไหมคะ

น่าจะใช่แล้วมั้งถ้าลงมาเก้าสิบองศาขนาดนี้
แต่บางทีเนี่ยมีเกาหลังเป็นลิงก็มี
อ๋อนี่นี่เขาจับเคราวเขาจับเคราวใช่ไหม

รูปคางเหมือนฤษีรูปหนวด

คือคุณนฤทธิ์ไปคุยด้วยเนี่ยบอล
บอลบอกว่ามีเทพสามองค์จะมาเอาชีวิตเขา
เราก็พยายามถามว่าใครบ้าง

เอาบอล อาการออกมาอีกแล้วนี่เห็นไหมฮะ

นี่เห็นไหม
คืออันนี้เมื่อกี้คุยกันอยู่แล้วของก็ขึ้นเลยเหรอคะ?

แบบนี้พี่บอลจะใช้ชีวิตประจำวันยังไงอะ

คุยอยู่นี่ขึ้นมาอีกแล้ว

เขาหน่อยครับ
ออกก่อนได้ไหมครับ ออกได้ไหมครับปู่ทำไมไม่ออกครับปู่
เขาจะมาเอาบอลเขาจะมาเอาบอล
ไม่ได้ไม่ได้เขาจะมาเอา

นั่งลงนั่งลงนั่งลง

นั่งนั่งนั่งเออให้ทีมข่าวเขาดูกันทีมข่าวถ่ายก่อนก็เลย
มีปู่จ้ะ นี่

บอกว่ากุมารทองมาขี่คออยู่

นี่คุยคุยอยู่เนี่ยบอกโอ้โห

แล้วบอกนี่กุมารทองมาขี่คออยู่

ไปหากุมารอีกคนนึงอยู่ข้างห้อง
นี่จะพาไปหากุมารอีกตนหนึ่ง
ผมคุยอยู่กับใครครับ ผมคุยกับ

ผมคุยอยู่กับใคร น้องน้องน้องน้องน้องน้องน้อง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

แล้วมานั่งทำไมอะมานั่งทำไมที่ร่างเขา
กุมารทองชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไร
กุมารทองหนูชื่ออะไรครับ

ปู่กุมารอยู่ตรงไหน

มามา พาไปดูพาไปดูปล่อยปล่อยพาไปดูพาไปดู ปูปูพาไป
มามามามา เฮ้ย เฮ้ย
แล้วห้องใคร
ปู่เดินไปเดี๋ยวลิงมั่งเดี๋ยวปู่มั่ง อ๋อนี่คือลิงเหรอคะ
กุมารทองมั่งเขาบอกเขามีอยู่สามอย่าง มีอะไรบ้างนะคะ
มีปู่ฤษีมีลิง มีกุมารทองจะมาเอาชีวิต

เขาอยากจะให้หายจากอาการลักษณะ

จริงเขามีอาการอย่างนี้จริง นะก็เลยวีดีโอคอลไปหาหมอปลา
เพื่อให้หมอปลาเนี่ยดูอาการของบอลในเบื้องต้น
จะได้ถามหมอปลาด้วยว่ามันเกิดอะไรนะจะแก้ไขกันได้ยังไงบ้าง
ค่ะ หมอปลาบอกว่าจากที่ดูอาการของบอลในเบื้องต้นเนี่ย
บอลน่าจะไปทำอะไรผิดมาบางอย่างหรือเปล่า นะ ทำให้ ยันที่ศักดิ์อยู่เนี่ย
เหมือนกับต้องการที่จะมาสั่งสอนหรือว่าลงโทษอะไรบอลหรือเปล่า
ยังไม่ได้แตะรอยสักแต่เห็นด้านหลังอะเพราะเขาชอบเอามือไปแตะไอ้ตรงรอยสักเขาอะ
ซึ่งตรงนี้หมอไม่แน่มั่นใจว่าไอ้วันที่เขาศักดิ์ที่เขาทำพิธีกันเนี่ย

ตอนนี้วิธีต้องแก้เบื้องต้นนะครับต้องทำยังไงบ้างครับ

อย่างเดียวครับฤทธิ์ทำใจอย่างเดียว ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน

พายได้อะเข้าใจว่าเหนื่อย
แต่ว่าเราก็ถามไปที่อาจารย์ศักยันต์สำนักศักยันต์ไทยนะครับ
อาจารย์นิเทวริต นี่ฮะอาจารย์นิบอกว่า
ถ้าดูจากอาการของบอลเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่บอลไปศักยัน
ไปผิดคำสัญญาหรือไปทำสิ่งไม่ดีขึ้น
ก็เลยทำให้ร่างทรงที่อยู่ในตัวเนี่ยต้องการสั่งสอน
แนะนำให้ไปจุดทูบสิบหกดอกถวายขันห้าเพื่อขอขมา
หลังจากนั้นหลังจากที่อาจารย์นิแนะนำนะครับ
คืออยู่บอลนี่กลายเป็นฮานุมานเลยนะฮะ
แล้วขอทูบสิบหกดอกจากคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราเลยนี่ฮะ
แล้วก็เอาไปไหว้หิ้งพระที่อยู่ในห้อง
คือไม่น่าเชื่อนะฮะไหว้เสร็จปุ๊บบอลนี่สงบเลยนะฮะ

นั่น

หายใจเข้าลึกๆนั่งคุยกัน
นั่งคุยกันก่อนเนี่ยแล้วนั่งคุยกันก่อน
เมื่อกี้ที่จุดทูปไหว้นี่ไม่ใช่พี่บอลนี่คะ

ฮานุมานยอมไหว้เหรอคะยอมไหว้ตามคำแนะนำของหมอปลา

อาจารย์สำนักศักดิ์เนี่ยเขาแนะนำมาบอกต้องจุดทูปสิบหกดอก

แล้วอาการเขาก็ไม่น่าเชื่อนะเขาสงบลงเลยนะฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยในมุมของความเชื่อเนี่ยคนที่เขา เชื่อเขาก็จะมองว่าเออมันมันก็มีมีส่วน
ก็เป็นเรื่องของ เรื่องของครูบาอาจารย์ของยันที่ศักดิ์ไว้ ความเชื่อเนาะ
อันนี้ก็มีนะฮะหลายท่านมองในมุมวิทยาศาสตร์อันนี้ก็มีนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
แม่ของบอลเนี่ยบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วลูกชายไปศักยันต์ที่วัดดังแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปทำงานตามปกติ จนเมื่อสองวันก่อนตอนที่ลูกชายทำงานอยู่
มีอาการแปลกอยู่ดีบอกว่าตัวเองคือวิญญาณของพ่อปู่ฤษีตาไฟ
บางทีก็บอกเป็นฮานุมานเป็นลิงลมก็มีเป็นกุมารทองก็มีเป็นจิ้งจกก็มี
คือจะเปลี่ยนท่าไปเรื่อย จะมีเสียงแบบเหมือนจิ้งจกอะ จิ้งจกก็มีเหรอคะ
นี่ฮะจะเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วลูกชายเนี่ยจะพยายามตบที่หัวไหล่ตลอดเวลา
บอกว่ามีกุมารทองอีกตัวนึง ขี่ไหล่อยู่ตลอดเวลา
แล้วมีเทพสามองค์กำลังยืนรอหน้าประตูห้องจะมาเอาชีวิต
นี่ฮะดูฮะเนี่ยบางทีใส่ชุดไปทำงานเนี่ยอยู่ดีอาการเป็นอย่างนี้

คือทางแม่เขาก็เลยเป็นห่วงลูกชายมาก เพราะไม่ เคยเป็นอย่าง นี้มาก่อน ติดต่อไม่ ได้
ก็เลยบอกประสานผ่านทีมข่าวของเราบอกว่าอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยเหลือเกิน
เขาบอกว่าจะมีจะมีองค์สามองค์มาพาแกออกไป
แม่ก็เลยเรียกว่าบอลเอ้ยพร้อมพงยังทรัพย์เอ้ยมาเด้อมาอยู่ห้อง
มาอยู่กับลูกกับอยู่กับลูกกับเมียกับพ่อกับแม่
เพราะว่าเขาจะมีจะมีคนมาดึงแกไปดึงไปสามสัตว์
องค์มายืนตรงนี้จ้ะ ยืนอยู่หน้าประตูจ้ะจะเอาไป เอาชีวิตไปจ้ะ
ผู้ที่เขาเป็นห่วงและช่วยแจ้งช่วยประสานอยากให้หมอปลามาช่วย

นี่เป็นห่วงเหมือนกับที่เราห่วงหรือว่าทุกท่านห่วงเลยนะฮะ
คือเป็นห่วงว่าเดี๋ยววันดีคืนดีบอลเนี่ยของเข้าลักษณะอย่างนี้

เป็นเมื่อวันสองวันที่ผ่านมามีอาการแปลก
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะ

หมอปลาเนี่ยบอกว่าเอาละวันนี้อาการเหมือนกับจะสงบลงบ้าง
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายหมอปลาจะมาดูให้
นี่ฮะ อยู่แถวบางบัวทองนนทบุรี

เรื่องต้นพี่บอลต้องซื้อทูบเยอะเลยติดไว้ที่บ้านก่อน
ก็เผื่อเวลามีอาการขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็คือจุดทูปไหว้
ตามคำแนะนำของอาจารย์ศักยันต์ จะได้ดีขึ้น อาจารย์นี้
งั้นเขาใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้จริงนะอันนี้น่าเป็นห่วงนะคะ